มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้เมาหนักเมาหนักมากจริงนะคะ
ไปทำร้ายร่างกายญาติกันค่ะเสร็จแล้วก็ร่ายรำอยู่อย่างนั้นนะคะ
ญาติต้องแจ้งตำรวจมาเอาตัวไปหน่อยค่ะ
ตามรายงานเนี่ยเขาบอกรำแบบนี้ตั้งแต่ก่อเหตุเสร็จนะ
ลำตั้งแต่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วมากับตำรวจอันนี้คือหน้าโรงพัก
ก็ยังไม่หยุดค่ะยังไม่จบกระบวนท่านะคะ
นี่คือสพวังจันทร์เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
คือชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าผู้ชายคนนี้เมาหนักมากเลย
แล้วก็ส่งเสียงดังโวยวายอยู่แถวถนนสายคลองไผ่แก่งหวายที่วังจันทร์ระยอง
ให้ตำรวจมาดูหน่อย ตอนที่ไปเนี่ยนะคะก็คงเมาได้ที่นะคะ
อย่างที่เห็นค่ะเขาก็ออกลีลาใหญ่เลยนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปคุยนะคะกับน้าของผู้ชายคนนี้
ก็เลยทราบว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเบิ้ลค่ะ
ก็เป็นคนสติไม่สมประกอบค่ะอายุสี่สิบปี
วันนั้นเขาเดินมาที่บ้านแล้วก็เข้าไปทำร้ายแม่ที่อยู่ข้างใน
ซึ่งอายุมากแล้วน้าก็เลยต้องโทรไปแจ้งตำรวจ
มาคุมตัวไปที่โรงพักค่ะก็คุมตัวไว้คืนหนึ่ง
อย่างที่เห็นค่ะถึงโรงพักแล้วเข้าไปอยู่ในห้องขังแล้ว
ก็ยังโชว์ลีลาไม่หยุดนะคะตำรวจก็ต้องนั่งดูไปนะคะ
เนี่ยค่ะนะไม่หยุดเลยนะคะวันรุ่งขึ้นญาติก็ไปรับตัวในเบิ้ลกลับมาที่บ้าน
พอได้กินยาเนี่ยก็อาการกลับมาปกติเหมือนคนทั่วไปค่ะ